คุณผู้ชมครับตำรวจแจ้งข้อหาไฮโซปลาวานนะครับ
ขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินของทางราชการเสียหาย
หลังจากนะครับขับรถหรูเบลลี่ราคาในสามสิบล้านบาทฮะ
ประสบอุบัติเหตุแล้วไฟลุกไหม้ทั้งคัน
นี่คือตอนแรกก่อนที่ประสบอุบัติเหตุ
ตกไปข้างทางเขาขับขึ้นมาเห็นไหมย่าติดเพียบเลย
และหลังจากนั้นไฟมันเริ่มไหม้จากด้านล่าง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกรณีที่ ไฮ โซปลา วานครับ ค่ะโอ้โ ฮ ค่ะ
นี่คือตอนที่ไหม้นะครับ
หรือว่านายวรสิทธิอิสระนะครับอายุสี่สิบปี
ขับรถยนต์หรูยี่ห้อเบลลี่ราคาสามสิบล้านนะฮะ
ชนแนวรั้วกั้นขอบถนนบริเวณโค้งบ้านขนิมหมู่
ตะบนทุ่งมะพร้าวอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
เป็นเหตุให้รถไหม้ฮะไฟไหม้เสียหายทั้งคัน
ส่วนไฮโซปลาวานกับนายธนันชัยเดชจักรทิพย์
เพื่อนที่โดยสารมาด้วยนะครับออกจากรถได้ทันทั้งคู่ปลอดภัย
เหตุเกิดเมื่อช่วงเย็นต่อเนื่องช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
ไฮโซปลาวานขับรถมาจากเขาหลักตะกัวป่าครับ
มุ่งหน้าจะไปนาใต้ตะกัวทุ่ง
แต่รถเสียหลักเข้าโค้งนะครับไปชนรั้วเหล็กกั้น
รถตกลงไปข้างทางอย่างที่ผมบอกแต่ยังขับขึ้นมาได้
นี่ฮะขับขึ้นมาขับขึ้นมาปั๊บ
โอ้โหย่าแห้งอะไรติดเต็มท้องรถไปหมดเลย
จากนั้นเริ่มมีควันเริ่มมีประกายไฟที่ใต้ท้องรถ
แล้วคราวนี้ไฟไหม้ฮะ ไฟไหม้ครับคุณผู้ชม
ล่าสุดผู้สื่อข่าวตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าช่วงทางโค้งเนี่ยนะฮะ
มีเศษชิ้นส่วนของรถยนต์ชิ้นส่วนของยางรถยนต์
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็มีรอยล้อรถเนี่ยครูดไปกับถนนเป็นทางยาว
แนวรั้วเหล็กของกรมทางหลวงมีรอยถูกชนเสียหายกว่าสามสิบเมตรครับ
ซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อประเมินความเสียหาย

ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายนะครับ
แต่กรณีนี้เจ้าตัวระบุว่าไม่ได้ตรวจแอลกอฮอล์นะฮะนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกไม่ได้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

บริษัทประกันยกรถไปเก็บไว้ที่อู่ที่จังหวัดภูเก็ตเรียบร้อยแล้ว
เอามาฟังคนเห็นเหตุการณ์บ้างเขาเล่าว่ายังไง
เขาเล่าบอกว่าเขาจอดรถลงช่วยเหลือนะ
ตอนแรกไม่รู้ว่าผู้ประสบเหตุเป็นไฮโซปลาวานหรอก
ทั้งคนขับและผู้โดยสารบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก

คนขับบอกเนี่ยพี่ควันมันขึ้นจากท้ายรถผม
พี่มีน้ำไหมรถพี่มีน้ำไหม
เขาบอกว่ารถพี่มีน้ำแค่ข้อนขวด
ไปหาน้ำชาวบ้านมาดับไฟเถอะนะครับ
พอสาดรถสาดน้ำใส่รถฮะเจ้าของคุณคือไฮโซประวัน
สาดน้ำเข้าไปใต้ท้องเท่านั้นแหละมันลุกแรงขึ้น

จนไม่สามารถควบคุมไฟได้จึงแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ